กรณีที่เด็กนักเรียนหญิงชั้นป สอง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ถูกรุ่นพี่ชั้นป สาม ล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำของโรงเรียน
พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
หลังจากมีการตรวจจากแพทย์และยืนยันชัดเจนว่าลูกสาวมีร่องรอยการถูกข่มขืน
ขณะที่รุ่นพี่ทั้งสามคนตอนนี้ยังให้การปฏิเสธนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
เชื่อลูกครับคำนี้ที่เขาพูดกับอาเขาว่าคนเดียวเชื่อครับ อืม ว่าเป็นหนึ่งเดียว ครับพอเขารู้ชื่อรู้อะไรทราบข่าวก็คือจากคุณหมอนะครับโทรไปบอก
สงสารแบบความรู้สึกหลานมากกว่าค่ะ
แล้วก็อยากให้เขาแบบดำเนินคดีให้เต็มที่อยากได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
พ่อและอาเด็กหญิงปสองเชื่อว่าเหตุกระทำชำเราได้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงจริง
หลังได้รับคำยืนยันจากแพทย์ของโรงพยาบาลในพื้นที่
ซึ่งยืนยันร่องรอยการถูกกระทำประกอบกับคนในครอบครัวต่างสังเกตเห็น
ท่าทีของเด็กหญิงที่มีอาการซึมเศร้า และในวันเกิดเหตุหลังเด็กหญิงกลับมาจากโรงเรียน
ได้เข้าไปในห้องน้ำเพื่อปัสสาวะ แต่กลับมีเลือดออกบริเวณอวัยวะเพศ
จนเด็กหญิงร้องไห้ออกมา คุณอาของเด็กหญิงป สอง ที่เป็นผู้เลี้ยงดูหลานสาวมาตั้งแต่เล็ก
เป็นคนในครอบครัวที่หลานสาวไว้ใจมากที่สุดก็ยังเชื่อว่าหลานสาวถูกกระทำชำเรา
เนื่องจากหลานสาวมีพฤติกรรมไม่ร่าเริงเหมือนที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ครอบครัวยังกังวลในตอนนี้
คือการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีความนี้ ก็บอกว่าไอ้โดนไอ้รุ่นพี่ทำผลักเข้าไปในห้องน้ำเขาบอกงี้
เพราะว่าเด็ก ถ้ามันไม่โดน แบบโดนกระทำชำเราจริงๆอะมันจะไม่มี บาดแผลหรือเลือดอะไรประประมาณนี้ค่ะถ้าโดนโต้ตรงนั้นต้องมีรอยขีดข่วนอะไรบ้างแต่นี่ไม่มีคือมีร่องรอยเฉพาะตรงอวัยวะเพศกังวลเรื่องจะไม่ได้รับความเป็นธรรมมากกว่านะคะ คือแบบ เขาถามให้เด็กแบบสับสนอะไรอย่างนี้
เมื่อวานนี้พวกอาจารย์ก็ไปที่โรงพยาบาล แล้วก็พยายามไปถามน้องว่าหนูชนโต๊ะใช่ไหม
บอกสิหนูชนโต๊ะใช่ไหมอย่างนี้ค่ะสงสารแบบความรู้สึกหลานมากกว่าค่ะ
แล้วก็อยากให้เขาแบบดำเนินคดีให้เต็มที่อยากได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
คนในครอบครัวเล่าว่าวันนี้เด็กหญิงยังมีความหวาดระแวงจากคนรอบข้าง
หลังถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสอบสวนเพิ่มเติม
ช่วงเวลานี้คงต้องรอให้สภาพจิตใจของเด็กหญิงดีขึ้นก่อน
และหลังจากนี้ครอบครัวคงจำเป็นต้องให้เด็กหญิงย้ายโรงเรียน
เพราะไม่เชื่อในระบบการดูแลนักเรียนของโรงเรียนนี้
ส่วนเด็กชายชั้นปสามคนที่เด็กหญิงให้การกับตำรวจ
ว่าเป็นคนผลักประตูห้องน้ำยังคงให้การปฏิเสธ
ซัดทอดว่าเพื่อนชายปสามอีกสองคนมีส่วนเกี่ยวข้อง
ตำรวจจึงเรียกเด็กชายปสามอีกสองคนเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติม
โดยทั้งสองคนให้การปฏิเสธ
เมืองต้นตำรวจนำเสื้อผ้าของเด็กหญิงปสองที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ที่จังหวัดนครราชสีมา
และรอผลตรวจอีกหนึ่งเดือน
ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม
ยืนยันว่าจะดูแลเยียวยาสุขภาพจิตให้กับเด็กหญิงอย่างดีที่สุด
โดยได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมหาข้อมูลจากเด็กชายทั้งสามคนและเด็กหญิงหนึ่งคน
รวมไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูแล้ว
ณัฐประคันธีรัตนสิริกุลถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตร รายงาน